หลังยังคงมีปัญหาร้องเรียนในเรื่องของเครื่องไฟไหม้
แม้ว่าจะเป็นเครื่องที่ผลิตในล็อตใหม่แล้วก็ตาม
หลังจากที่ยังคงมีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับแบตเตอรี่ระเบิด
แล้วก็มีควันขึ้นแล้วสองเครื่อง
แม้ว่าจะเป็นเครื่องที่ผลิตในล็อตใหม่ก็ตาม
โดยทางบริษัทต้องการจะตรวจสอบสาเหตุที่เกิดขึ้นอย่างละเอียด
และจะปรับตารางการผลิตเพื่อให้มั่นใจในคุณภาพและมาตรฐานความปลอดภัย
ตลาดหุ้นเกาหลีดิ่งลงในช่วงเปิดตลาด
แต่ก็ค่อยดีดกลับมาในช่วงปิดตลาด

ขณะที่ตัวแทนจำหน่ายรายใหญ่ของสหรัฐสองแห่งนะครับ
ได้ประกาศยุติการจำหน่ายรวมทั้งไม่รับเปลี่ยนเครื่อง
โดยแนะให้ลูกค้านำเครื่องรุ่นนี้ไปเปลี่ยนเป็นเครื่องยี่ห้ออื่น
แทนที่จะรอเครื่องรุ่นเดิมในล็อตใหม่
และนำไปสู่การระเบิดหรือว่าเกิดควันไฟ
เกิดจากความผิดพลาดของขั้นตอนการผลิตในโรงงาน

กลับเกิดเหตุไม่คาดฝันบนเครื่องบินภายในประเทศของสหรัฐ

และไม่ได้รับอันตรายใดๆครับ